นี้ค่ะคุณผู้ชมไปดูสาวสวยสายฮากันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับเฟิร์นพัศกรลูกสาวพ่อลงนั่นเองนะคะ
บอกเลยว่าอกหักมาหมาดแต่ว่าเรื่องอกหักเนี่ย
ทำร้ายเธอไม่ได้อีกต่อไป ด้วยความเขาฮาไงคุณ
แม้ว่าเพิ่งเลิกลากันไปกับคุณเคนฮาเซกาว่าสี่เดือนกว่านะล่าสุดเจอสาวฮาใบเฟิร์น
บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าตอนนี้โสดดี
สะดวกสะดวกในการแอ้วผู้ชายได้หลากหลายค่ะ
ส่วนที่ข่าวเมาส์ข่าวลือว่าเออมีอะไรในกอไผ่กับแจ๊คแฟนฉันหรือเปล่า

เฟิร์นบอกว่าโอ้โหถ้าคิดกันแบบนั้นฟ้าอาจจะผ่าได้นะคะ

น้องคูณแฟนของแจ๊คเนี่ยก็รู้ว่าคู่นี้สนิทกันดี
แล้วก็ปิดท้ายกันไปอีกหนึ่งเรื่อง
บอกว่ากำลังมีของขวัญชิ้นใหญ่ให้คุณแม่ค่ะ
เป็นบ้านกว่ายี่สิบล้านเลย
กรุงเทพนี่แหละใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
งานนี้ใบเฟิร์นสาวโสดเบอร์ล่าสุดนะคะ
แฮปปี้มีแต่ยิ้มค่ะไปฟังใบเฟิร์นกันเลยค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าในวันที่ที่เรามีปัญญาเนี่ย
เราก็ซื้อให้เขาเถอะเรายังไหว

แล้วก็สามารถแอ้วคนได้โดยที่ไม่ต้องเกรงใจใคร
ใครเข้ามาก็ได้หมดจ้าได้หมดจ้าฉันคุยได้
โทรมาแล้วก็แบบผมติดคุณแล้วนะ
คือด้วยความที่เราโสดไง

แต่แบบว่าเราก็รู้สึกว่าเป็นห่วงคนที่จะเข้ามาใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนด้วย
เพราะเพื่อนก็มีความสกปรกอยู่พอสมควรอะไรอย่างนี้
ชัดเจนนะคะเขาโสดแล้วจะให้ใครมาจีบก็ได้จะไปจีบใครก็ได้
แต่แจ๊คแฟนฉันละเอาไว้หนึ่งคนในฐานที่เข้าใจเพราะว่าแจ๊คสกปรกเฟิร์นบอก